ช่วงนี้มาดูเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว

คือมีพันรยาเขาอายุมากกว่าทางด้านของสามี

ทำให้พันรยาระแวงว่าจะไปมีผู้หญิงอื่
กลับมาที่บ้านเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกัน
จนถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน

ก่อเหตุเผาบ้านแล้วก็กรีดข้อมือตัวเองด้วย

ตีสองที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
นำรถดับเพลิงสองคันเข้าฉีดสกัดเพลิง

ควบคุมเพลิงไว้ได้เพราะว่าไหม้เฉพาะชั้นสอง

มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะเป็นผู้หญิงนอนหมดสติอยู่ในห้อง
และมีบาดแผลถูกของมีคมกรีดที่ข้อมือ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
สอบสวนเจ้าของบ้านอีกหนึ่งคนคือนายสุดใจปั่นหอมให้การบอกว่า
ห้องที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นห้องของนายสุรัตน์ปั่นหอม
อายุยี่สิบสามปีลูกชายลูกชายอยู่กับพันรยา
ก็คือนางสาวพรอายุสามสิบแปดปี
ก่อนหน้านี้บอกว่าประมาณสี่ทุ่ม
ได้ยินเสียงทั้งสองคนทะเลาะเบาะแว้งกัน
เพราะว่าลูกชายไปเที่ยวกับเพื่อนมา

นางสาวพรพันรยาซึ่งมีอายุแก่กว่าถึง
ห้า ปีในระแวงว่าจะไปมีผู้หญิงคนอื่น
คือภรรยากลัวสามีเด็กไปติดหญิงนะ
ใช่ค่ะก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะคะ
ซึ่งนางสาวพรใช้มีดแทงท้องลูกชายหลายแผล
ลูกชายตอนนี้ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนนางสาวพรหลังจากที่ลงมือแทงเนี่ยได้ขึ้นไปเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องชั้นสอง
ไม่คิดว่าในเวลาต่อมาจะมีความเครียดจนกรีดข้อมือตัวเอง
แล้วก็จุดไฟเผาบ้านแต่ไฟไม่ได้ลุกลามนะคะ
ส่วนนางสาวพรเองก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ